คุณผู้ชมครับไปดูรายชื่อของทั้งหกเกมนะครับ

ก็นายสันติโหลทองนะครับ
เกมสองพันสิบเก้าเปิดเผยรายชื่อทั้งหกเกมที่จะใช้ในการชิงชัยเหรียญทองเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วก็เกมที่เป็นแนวไฟติ้งอะไรแบบนี้